เวลาแล้วล่ะครับที่จะไปตามล่าหาผู้โชคดีในวันนี้

ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
มาอย่างยาวนานกับการแจกโชคมอไซค์ร้อยคัน และทองคำมูลค่า หนึ่ง ล้านบาท และยังคงเดินหน้าแจกต่อไป เพราะฉะนั้นรีบส่งฝาให้ไว เพราะ ห้า สิงหาคมนี้ร้านสุดท้าย

ส่งมาเลย บาว แดง ช่วย คนไทยสร้าง อาชีพ ปี สอง บาว แดง ช่วย คนไทยสร้างอาชีพปี สอง เย่เย่เย่เย่ บอกเลยนะคะเราแจกโชคให้กับผู้โชคดีไปเยอะมากนะคะ เออ
บอกแล้วว่าแจกทั้งทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
รวมไปถึงรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคัน
มีคำแนะนำอะไรอยากจะบอกไปถึงผู้โชคดี
หรือคนที่รอลุ้นอยู่ไหมว่าเราควรจะทำตัวยังไง อะ เออค่ะ แนะนำนะ กรี๊ดมันออกมาสิครับไม่ต้องอั้นไม่ต้อง
ดิฉันมันอันตันใจก็เลยกรี๊ดอยากจะระบายออกมา
เป็นอะไรอะอยู่ดีก็กรี๊ดออกมาคุณอัดอั้นอะไร ฮะเอาก็บอกให้กรี๊ดออกมาดิฉันมันอัดอั้นตันใจก็เลยกรี๊ดอยากจะระบายออกมาเพราะอยากรู้แล้วว่าจะเป็นผู้โชคดีได้รับรถมอเตอร์ไซค์คันต่อไป
บอกเลยนะ รถมอเตอร์ไซค์ Honda New Click
เชื่อว่าคุณผู้ชมทางบ้านคงจะกรี๊ดตามน้องใบตองไปแล้ว

เพราะฉะนั้นกรี๊ดแล้วไปดูซิว่าใครจะเป็นผู้โชคดีวันนี้ครับ อย่ารอเลย
ผู้โชคดีได้แก่ คุณฉัตรณรงค์เลิศบันธนาวงศ์จากอุทัยธานี

เหยียบเท้า อุ้ยโทษที
ดีใจมากไปหน่อย โอ้โห โอ้แต่ว่านี่
ใจดีใจแทนผู้โชคดีที่ได้รับรถมอเตอร์ไซค์วันนี้ไปนะคะ
อืมโชคดีอย่างนี้ก็อย่ารอช้านะคุณผู้ชมนะ
ส่งฝาคาราบาวแดงหรือว่าฝาคันโซคูณสองเข้ามาม
มากก็จะได้กรี๊ดกรี๊ดกรี๊ดกันให้สุดๆไปเล

อย่าอั้นมันเอาไว้เพราะอะไรคุณผู้ชม
เตรียมเลยนะครับเตรียมได้กรี๊ดกันต่อ
กรี๊ดสนั่นวันที่ห้าสิงหาคมนี้กับการแจกโชคใหญ่
ทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท
อยากจะมีโชคอะนะก็ต้องลุ้น
แต่ถ้าอยากเป็นคุณเอ้ย ก็ต้องรักสิจ๊ะ
มันโดนใจ
แต่อย่างนี้ละกันถ้าอยากจะได้ลุ้นว่า
ก็ต้องไปดูกันนะครับว่าทำตามกติกากันหรือเปล่า
ทำยังไงล่ะเอาไปติดตามกติกากันเลย

บาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์
เขียนด้วยลายมือเช่นกันพับใส่ฝาแล้วบีบ
ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการ
หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้

ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ยินดีด้วยนะพี่น้องครับ โอ้โหยินดีด้วยนะคุณผู้ชมและที่สำคัญเราย้ำย้ำย้ำทุกวันเลยโค้งสุดท้ายแบบนี้รีบๆส่งฝามานะคะร่วมสนุกกันได้ส่งมาได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะจ๊ะ ห้าสิงหาคมนี้รางวัลใหญ่รออยู่